คราวนี้คนในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหหวาดภาวะ
วาคิดดูสิคืนเดียวล่อสักแปดหลังเลย
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเปลือยท่อนล่าง
มาปิดบังใบหน้าใส่เสื้อหมดเลยนะ
แล้วเข้าไปเนี่ยจะไปบุกข่มขืนเด็ก
เดี๋ยวมันเตรียมพร้อมมาขนาดนั้นเลยเหรอ?

แล้วอย่างที่บอกไงว่ามันไปแบบโทงเลยอะ
ดูหน่อยไอ้ที่ต้องเบลอเพราะอะไรล่ะเห็นไหม

ปิดทุกอย่างยกเว้นข้างล่าง
โอ้โหนี่ครับ คุณผู้ชมที่ผมบอกว่ามันพร้อมขนาดนี้นี่ค่ะ
นี่แหละกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยจับได้
คือทำไมบ้านนี้เขามีกล้องวงจรปิดดูจากลักษณะเนี่ย
เขาไม่ใช่บ้านอยู่อาศัยเฉยเป็นร้านขายของชำ
อยู่ในหมู่บ้านนานวลค่ะที่ห้วยทัพทันของศรีสะเกด
ดูสิมาแบบนี้เนี่ยช่วงเวลาสักตีสอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมาเข้ามาถึงนะก็รื้อรื้อข้าวของ
เจ้าของบ้านเขาได้ยินเสียงกุกกักกุกกักไงใครอะตะโกนถามไปแบบนี้
หลังจากนั้นเจ้าของบ้านเดินออกมาดูไอ้คนร้ายเนี่ย
มันก็วิ่งทงเทงหนีไปค่ะแล้วเจ้าของบ้านเขายังคิดเลยว่า
หรือว่าหลานฉันวะก็ตามออกไปหน้าบ้าน
แล้วก็ตะโกนด่าคิดว่าเป็นหลานไงเอ็งจะมาขโมยตังค์ป้าอีกทำไมวะ
แล้วสักพักนึงคิดได้ว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นคนร้ายวะ
แล้วออกมาทำไมเนี่ยก็วิ่งกลับเข้าร้านไปค่ะ
โทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วผู้ชายคนนี้
ที่เขาเปลือยท่อนล่างมาแล้วพี่เบิร์ตถามว่าทำไม
มันเตรียมพร้อมมาขนาดนี้เลยเหรอ

ก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงพี่เบิร์ต
บุกเข้าไปที่บ้านนี่นี่ให้ดูค่ะ
บ้านที่อยู่แถวนั้นแหละแล้วจะไปข่มขืนเด็ก๑๒
น้องตะโกนแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
ผู้ชายคนนี้มันก็เลยวิ่งหนีมาไง

กางเกงในมันก็ถอดไปแล้วคือเตรียมการจะข่มขืนน้องสิบสองอะ

นี่แหละเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงโทงเทงเข้าร้านขายของชำของชาวบ้าน
นักข่าวนะลงไปคุยกับแม่ของน้องวัยสิบสอง

แม่บอกไอ้คนร้ายเนี่ยมาทางประตูหน้าบ้านเลยนักข่าว
เดินสำรวจรอบบ้านก่อนเลยนะแล้วก็เปิดเข้าไปในห้องของลูกสาววัยสิบสองเนี่ย

แต่คิดว่าอ๋อน้องเขานึกว่าเป็นแม่เปิดมาหรือเปล่า
คนร้ายเนี่ยเดินออกไปนอกห้องจากนั้น

น้องลืมตามาตกเสียงเออตกใจนะส่งเสียงร้องกรี๊ดเลยกรี๊ดเลยเรียกแม่เลยฮะ ขอบ
ไปรอบที่สามถึงได้ปิดประตูแล้วไปยืนอยู่ข้างเตียง แล้วก็จะคว้าเอาแขนน้องค่ะ น้องรู้สึกเพราะว่าขณะนั้นน้องไม่ได้หลับ น้องก็เลยแบบ สะบัด หลุดก็ก็คือไม่ได้ สะบัด หลุด
ดีนะว่าน้องกรี๊ดดังครับแม่เลยมาดู
คนก่อเหตุก็เลยหนีไปคุณผู้ชมฮะ
แต่อย่างที่บอกคือคนร้ายมันตะเวนไง

เออมันไม่ได้จบแค่หลังสองหลังมันไปหลายหลังเลย

แล้วโอ้โหปรากฏว่าจากวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชม

แปดหลังที่รู้ตัวคุณผู้ชมลองคิดเล่นว่าจะมีหลังอื่นไหมอะ
ที่คนร้ายคนนี้มันบุกเข้าไปแล้วเจ้าของเขาไม่รู้ตัวค่ะ
แต่เราไปคุยผู้เสียหายอีกหลังนึงนะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าปกติที่บ้านแม่จะตื่นเช้ามา
แล้วก็เปิดประตูเหมือนกับเปิดประตูไว้ไม่ได้ล็อก
ทีนี้คนร้ายมันคงมาจับดูเนี่ยเขาทำท่าคือเหมือนกับงับประตูไว้เฉยนะคะ
คนร้ายมันก็เข้ามาแล้วไม่มีใครในบ้านรู้เลย
กว่าจะรู้ว่าโดนขโมยตังค์ไปแล้วเก้าพันกว่าเนี่ย
คือจะหยิบตังค์ไปจ่ายของที่สั่งไว้
เอ้าตังค์หายไปไหนอะเก้าพันกว่าบาท
แล้วพอในชุมชนเขาพูดต่อกัน
เออมันน่าจะเป็นคนเดียวกันนั่นแหละ

แล้วก็เดินอุกอาจแก้ผ้าตามถนนในหมู่บ้าน

ดำเนินคดีนี่กล้องวงจรปิดจากหลายมุมเลยนะ
เห็นเลยอะรอยต่อจากบ้านนึงไปอีกบ้านนึง
พฤติการของมันเป็นยังไงเข้าไปจะไปทำอะไร

ถ้ามีสตุ้งสตางค์ก็เนี่ยทำแบบพี่เขา
ติดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านสักตัวหลังบ้านสักตัว